วันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญนะคะ
ก็คือทุกวันที่เก้าพฤศจิกายนเนี่ย
นี่ค่ะนี่คือภาพเมื่อตอนหกโมงเช้า
เพราะวันนี้เป็นวันสำคัญ เก้า พฤศจิกายนถือเป็นวันเกิดนะคะ
ที่มีการอัญเชิญพระพรมมาประดิษฐาน
แล้วปีนี้เนี่ยครบรอบ หกสิบหก ปีนะคะ
ก็จะมีทั้งชาวไทยชาวต่างชาติสวมชุดขาว
เข้าร่วมพิธีเพื่อความเป็นสิริมงคลกันอย่างเนื่องแน่นแบบนี้ค่ะ
นะคะนับตั้งแต่คือทุกเก้าพฤศจิกายน
เป็นวันที่มีการอัญเชิญพระพรมมาประดิษฐานตรงจุดนี้
นับตั้งแต่วันที่ตั้งสารเท้ามหาพรม
ผู้คนทั้งในประเทศต่างประเทศโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ย
ก็จะมากราบไหว้ด้วยความเชื่อว่า
จะช่วยปัดเป่าอุปสรรคทั้งปวงเสริมโชคลาภความสำเร็จนะคะ

ผู้คนก็เลยไปกราบไหว้กันเยอะค่ะ
คนไหว้จริงจริงไปยกคอคุยกันถ่ายรูปให้ดู
ตรงจุดนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนโดยเฉพาะชาวจีนเนี่ย
ไปกราบไหว้บูชากันเยอะเลยนะคะ
ความเป็นมาของสารเท้ามหาพรมเนี่ยคือถ้าช่วงแรก
เขาบอกช่วงแรกของการก่อสร้างโรงแรมเอราวัน

แล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิก็ท้วงติงจากการนั่งทางในบอกว่า
การก่อสร้างโรงแรมไม่ได้บอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์

แล้วก็ชื่อเอราวันเป็นชื่อของช้างทรงพระอินทร์
จำเป็นต้องแก้ไขด้วยการขอพรจากพระพรม

ก็เลยมีการตั้งสารพระพรมภายในโรงแรมทันทีนะคะ
เมื่อปีเมื่อวันที่เก้าปี
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพราะฉะนั้นเขาก็จะถือวันที่ เก้า
พฤศจิกายนของทุกปีเนี่ยทำพิธีบวงสวงเทวสถานแห่งนี้เป็นประจำตลอดมา

ปีนี้ก็ถือว่าครบรอบ หกสิบหก ปีแล้วนะคะ